ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะมีประเพณีผีมดผีเมง
ก็คือการรำฟ้อนรำเพื่อที่จะถวายบรรพบุรุษ
และในการฟ้อนรำเขาก็จะมีการลองของด้วย
ก็คือลองของว่าผีบรรพบุรุษนั้นได้ช่วยดูแลลูกหลานอย่างไรบ้างนะคะ
และในการนี้ก็มีการใช้มีดพยายามที่จะแทงตัวเอง
เป็นการยืนยันว่าหนังเหนียวแทงไม่เข้า
แต่สุดท้ายแทงเข้าไปตัดคั่วหัวใจเสียชีวิต
เราต้องขออนุญาตฟรีสภาพไว้แค่นี้
เล่าให้ฟังนะคะนี่เป็นการร่ายรำในพิธีไหว้ครูงานฟ้อนผีมด
ก็เป็นพิธีคล้ายกับการลงผีเข้าทรงของท้องถิ่นนั่นเอง
ของนายเทพฤษปาลีเป็นร่างทรงมา หกถึงเจ็ด ปีแล้วนะคะ
มีการแสดงความอยู่ยงคงกระพันด้วยการใช้ดาบแทงตัวเอง
แล้วก็โชว์ให้คนได้ชมแทงสองครั้งครั้งแรกไม่เป็นไรนะคะ
และเปลี่ยนมีดดาบอีกเล่มแทงซ้ำเข้าที่เดิม ที่หน้าอกอืม
เป็นการแสดงปฏิหารแต่คราวนี้แทงพลาดค่ะ
ทำให้มีดดาบเนี่ยทะลุหน้าอกล้มฟุบนอนหงายจมกองเลือดต่อหน้าต่อตา
คนอื่นร่างทรงคนอื่นและชาวบ้านที่มาร่วมพิธี
เป็นร้อยคนเลยนะคะเพื่อนร่างทรงคนอื่น
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
เป็นการแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเทศบาลตำบลสรรกำแพง
นำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
แพทย์แจ้งว่าผู้บาดเจ็บเสียเลือดมากค่ะ
เนื่องจากมีดแทงตัดเส้นคั่วหัวใจ
สอบถามทางญาติไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
ก็เลยมอบศพให้ไปจัดตามประเพณีต่อไปค่ะ
เป็นช่วงของการไล่รำนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ